เชิญต่อที่หน้าจอทีวีโลกนี้ไม่ยุติธรรม
เมื่อวันก่อนเนี่ยท่านผู้ว่าปทุมธานีท่านผู้ว่าชัยวัฒน์

แต่ขณะที่ลุงตู่ผู้น่ารักประกาศไว้เมื่อวานนี้

ทำไมไม่ถูกเนี่ยฝั่งคุณฝั่งคุณบุ๊กเนี่ย ครับ

จำนวนเงินก็มากกว่าแต่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะ

เมื่อวานนี้หลังจากการประชุมสบคเรียบร้อยแล้วเนี่ย

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เท่ากับว่าควบสองตำแหน่งเงินเดือนของท่านเนี่ย
แสนสองเอ้าเฮ้ยถ้าสองตำแหน่งมันต้องมากกว่านี้

ให้นายกกับควบตำแหน่งเลือก
ว่าอยากจะเลือกตำแหน่งไหนที่เงินเดือน

คือส่วนใหญ่เขาก็ต้องเลือกเงินเดือนสูงกว่า

ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
มีคนคำนวณให้ฮะเกือบจะเจ็ดปีแล้ว

สมัยยุคคอสชเนี่ยรวมแล้วหกปีกับเก้าเดือน
เป็นเงิน สิบล้านสี่แสน โอ้โห

อยากให้ดูว่าเนี่ยตั้งแต่ลุงตู่มาทำงานให้เราเนี่ย
ท่านรับเงินเดือนไปแล้วละสิบล้านกว่า
ล้านสี่แสนย้อนกลับมาใหม่

คอรมอเองก็ประกาศไม่รับเหมือนกัน

นายกเนี่ยมีเงินเดือนแสนสอง ครับ

รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วย
จะมีความเหลื่อมกันก็คือหนึ่งแสนหนึ่งเนี่ย

ถ้าเป็นรองนายกเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน ครับ
ถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน
บิ๊กป้อมได้หนึ่งหนึ่งเก้านี่ใช่ไหมฮะ

ถ้าหากเป็นรองนายกและควบตำแหน่งก็เหมือนกัน
ให้เลือกหนึ่งตำแหน่งก็ต้องเลือกตำแหน่งที่สูงกว่า
ก็คือรองนายก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะฮะ เนี่ย ครับ
เห็นไหมก็มีการสละเงินเดือนอย่างเป็นทางการเรียบร้อย

ว่าจะเป็นรองนายกประวิทย์รัฐมนตรีมหาทัย
รัฐมนตรีคมนาคมหรือหมอหนูรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สละเงินเดือนแล้วลุงตู่จะเอาอะไรกินน่ะ
อย่าไปห่วงลุงทำไมถึงไม่ต้องห่วงลุง
เพราะว่าลุงตู่เนี่ยนอกจากควบไม่ใช่รัฐมนตรีกลาโหมอย่างเดียวนะ
ท่านควบตำแหน่งอีกห้าสิบหกตำแหน่ง

ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้

ถ้าอ่านหมด ห้าสิบหก ตำแหน่งพรุ่งนี้หมด

ทุกตำแหน่งมีเรื่องของรายได้เรื่องของเงินเนี่ยมาเกี่ยวเนื่องด้วย

ค่าตอบแทนเป็นเบี้ยประชุมก็มีด้วย

ถ้าไม่รับเงินเดือนจากนายกแล้วจะเอาอะไรกิน

ที่จะสามารถดำเนินการในเรื่องของชีวิตของท่านได้นะครับ
สละเรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการสามเดือนเต็ม
หลายคนก็ถามว่าสละสามเดือนแปลว่าสามเดือนนี้ยังอยู่ใช่ไหม

อยากได้อันไหนไม่กล้าตอบ

แต่ตัวนี้ แต่ตัวยังอยู่ ยัง ทำงาน สละ อยู่สิ ทำงาน ฟรีไง ครับ
สามเดือนแปลว่ายังอยู่อีกสามเดือนแน่นะคะ